ส่วนที่ลบบุรีนะคะไปดูเรื่องราวที่
โอ้โหก็น่าเศร้านะเห็นใจมากนะคะ
มีครอบครัวหนึ่งพ่อกับแม่เขาแยกทางกัน

ลูกบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุยี่สิบ

มีลูกคนที่สามเป็นผู้หญิงนะคะอายุ

แล้วไม่ได้เจอแม่มาสิบห้าปีแล้วอะ
ก็เลยอยากจะออกตามหาแม่อยากจะเจอหน้าแม่สักครั้ง
แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้เจอหน้าแม่ค่ะ
ลูกสาวคนนี้เสียชีวิต
คนในครอบครัวก็เลยโพสต์บอกว่า
ถ้าแม่เห็นข่าวนี้หรือถ้าใครเจอแม่ของน้อง
ติดต่อหน่อยจะได้มางานศพเป็นครั้งสุดท้าย
คือเขาไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุยี่สิบเนี่ย

ถ้าแม่เห็นข่าวน่าจะจำได้นะ นะถ้า นะคะ
เผื่อคุณแม่ของน้องดูอยู่นะฮะ

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็เลยโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
ประกาศตามหาคุณแม่นะคะ
เราให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดศรีสง่าเจริญพร

ไปคุยกับนางสาวอังคณาพุทธสังมิ
ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของผู้ตาย

ครอบครัวของผู้ตายหรือนางสาวจิดาภาแก่นจันทร์
น้องฟองอายุยี่สิบปี
ครอบครัวนี้เขามีด้วยกันทั้งหมดสี่คน
น้องฟองผู้ตายเนี่ยเป็นลูกคนที่สาม
พ่อกับแม่เขาเลิกกันนะคะ
แล้วลูกทุกคนคืออยู่กับพ่อ
น้องฟองเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าแม่
ไม่เคยเจอหน้าแม่สิบห้าปีแล้วอะค่ะ
คืนสิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาอยู่ดีน้องฟองฝันเห็นแม่
ฝันว่าแม่มายืนโบกมือให้เหมือนกับมาลา
ก็เลยกังวลใจอยากเจอแม่เป็นห่วงแม่นะ
น้องฟองเป็นห่วงแม่ว่าเอ๊ะแม่จะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เจอกันตั้งสิบห้าปีอยู่ดีฝันเห็นว่าแม่มาโบกมือลา
ก็เลยมาเล่าให้กับคนในครอบครัวฟัง
แล้วก็นัดกันว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนตุลาคมไปตามหาแม่กันไหม

ผ่านมาวันเดียวตีสองสิบห้าตุลาคม
น้องฟองเสียชีวิตค่ะ ประสบอุบัติเหตุค่ะ
โดนรถชนเสียชีวิตยังไม่ทันได้เจอหน้าแม่ค่ะ

เราก็คงคิดถึงเนาะก็คือเก็บมาฝันนะความคิดถึงก็คงอย่างนี้ค่ะ
ฟองก็บอกว่า วันนี้ หนูจะบอกว่าไงหนูถามว่าไงคะ
เขาบอกว่า หนูอะ ยกลูกหนูอะให้ให้ซึ่งเขาเรียกว่า เขาเรียกหนูว่าอะไรนะ
เรียกซายพี่ซายอย่างนี้บอกหนูยกลูกหนูให้ให้พี่สองคนแล้วนะ
ก็คือให้แฟนเรากับเราเป็นลูกบุญธรรมเราเขาบอกเออก็รับอย่างเงี้ย
ก็ว่าอย่างนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วจนแบบว่ากินข้าวไปตักข้าวกินไป
ไม่ทันจะอิ่มเลยน้องก็บอกว่าอ้าววันนี้หนูมีความสุขมากเลย
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ก็บอกว่าเออมีความสุขก็ดีแล้วแล้วทีนี้พอกินไปกินมาก็อิ่มปุ๊บ
พอเก็บกับข้าวเสร็จจนแฟนออกมาทำงาน อืมทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับ
คุณพ่อของน้องฟองผู้ตายด้วยนะคะคุณพ่อศักดิ์แก่นจันทร์อายุห้าสิบสาม
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าในชีวิตของน้องฟองตั้งแต่เด็กจนเสียชีวิต

ก็ตัดสินใจประกาศตามหาแม่ในโลกโซเชียล

คุณพ่อก็เลยบอกว่าถ้าชาวเน็ตรู้จัก
หรือเคยเจอหรือเคยเห็น

ช่วยบอกให้รู้หน่อยว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วนะ

ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตซะก่อน

มาดู ลูกมั่งเพราะลูกคิดถึงก็
เราทำงานอย่างเดียว จะห่วงก็ห่วงพวกลูกมากกว่าเพราะเขา
ไม่ได้เจอกันมานานเขาก็อยากจะเห็นว่าแม่เขาเป็นยังไง
มั่งไหม ไอ้เราก็คิดถึงแต่ก็พูดทำอะไรไม่ได้
ว่าลูกน่ะ คิดถึง
จนว่า เขาหลับ จนเสียชีวิตเนี่ยป่านเนี้ย เขาก็ยังห่วงอยู่
แต่ก็ทำไงได้ จนว่าเขาสิ้นสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยก็
ก็ถือว่าหมดเวรเขาแล้วเขาก็
อืม ก่อนหน้านี้ก็เคยตามหานะคะ
แล้วก็ได้ข้อมูลล่าสุดก็คือ
ทางครอบครัวก็พยายามตามไปหานะก็ไม่เจอค่ะ
มีข้อมูลเท่านี้เองนะคะมีข้อมูลว่า
ชื่อว่านางต่อมนามสกุลกุลสมบัติอายุสี่สิบแปดปี
ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นชาวลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลบบุรีค่ะ
ส่วนรูปถ่ายหรือหลักฐานอื่นก็ไม่เหลืออะไรเลย
รู้แค่นี้ว่ารู้ว่าที่สุดท้ายที่ไปอยู่คือพระนครศรีอุทิยา
รู้แค่นามสกุลว่ากุลสมบัติเนี่ย